สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ใคร work from home อยากตากผ้าขึ้นมาเนี่ยต้องตรวจสอบสภาพอากาศให้ดีนะคะเพราะว่าหลังจากนี้ประเทศไทยของเราเข้าสู่ฤดูฝนตกชุกค่ะเพราะว่ามีฝนเนี่ยตก สี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะจากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะยังคงมีฝนตกชุกอยู่ค่ะคุณผู้ชมมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะมีฝนตกหนักเช่นเดียวกันค่ะถึงแม้จะลดลงจากช่วงก่อนหน้านี้เล็กน้อยนะคะช่วงฝนเนี่ยจะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะพื้นที่ริมทะเลจุดใดมีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนเยอะเช่นเคยค่ะคุณ
ชมเยอะกว่าฝั่งอ่าวไทยนะร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ จุดที่มีฝนเนี่ยคลื่นลมแรง คลื่นเนี่ยจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ เน้นตกหนักในช่วงเย็นถึงค่ำครึ่งวันเช้าเนี่ยแดดดี เพราะฉะนั้นอย่างที่ดิฉันบอกไปอะใครจะตากผ้าต้องตากในช่วงเช้านะคะ คุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมทะเลที่มีสีเขียวขจี คุณผู้ชมฟังไม่ผิดค่ะ
ทะเลเป็นสีเขียวจริงๆ อย่างที่เห็นแบบนี้ไม่ใช่ทุ่งหญ้าแต่อย่างใด นี่คือท้องทะเลที่ประเทศจีนนะคะ ที่ถูกสาหร่ายเนี่ยปกคลุมเป็นพื้นที่กว่า เก้าพัน ตารางกิโลเมตรค่ะคุณผู้ชม ขณะที่พวกสาหร่ายเนี่ยมันค่อยๆเคลื่อนไป ก็จะค่อยๆโตไปเรื่อยๆจากแบคทีเรียนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องนี่ค่ะ อย่างที่เห็นมีเรือเข้าไปตักออกมา เพราะว่าอาจจะรุกรานระบบนิเวศได้ค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ